ค่ะเอาวันนี้วันลอยกระทงนะคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ในทั่วทุกจังหวัดกันหน่อยนะคะคือลอยกระทงจริงช่วงเย็นใช่ไหม

คุณครูก็อยากให้รู้จักประเพณีลอยกระทง
ก็พานักเรียนลอยกระทงนะคะน้องหนู
อนุบาลประถมเนี่ยจะได้ลอยกันอย่างเต็มที่เพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีการลอยกระทงนะคะคณะครูและนักเรียนชั้นประถมศึกษา
ของโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร
ดูแลน้องได้ความสามัคคีด้วย
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักนะคะ
ปีที่ผ่านมาพบว่าในเทศบาลเมืองน่าน
มีขยะกระทงที่ทำจากโฟมยังมีอยู่นะ

ปีนี้เมืองน่านเลยรณรงค์ตามโรงเรียน
และชุมชนต่างให้ใช้วัสดุ

แล้วก็ทำให้เด็กได้รู้จักประเพณีวันลอยกระทง

เกี่ยวกับเรื่องของความหมายวันลอยกระทง
แล้วพาน้องไปลอยกระทงแบบนี้ค่ะ
มาดูที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยนะคะ

ประเพณีงานลอยกระทงภายในโรงเรียนด้วย
เช่นเดียวกันค่ะนี่ที่นี่นะ

แล้วก็ให้น้องตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลประถม

แล้วก็มีกิจกรรมและเล่นแบบไทย
เช่นการเล่นขี่ม้าก้านกล้วยงูกินหางมอนซ่อนผ้า
เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ถึงขนบธรรมเนียม
ประเพณีวัฒนธรรมแบบไทย

ต้องลงไปลอยกระทงในแม่น้ำลำคลองนะคะ

น้องประจักษ์ศิลปาคมที่เมืองอุดร

เอาไปเลย ห้า วัน ห้า คืนเต็ม

คือนอกจากคึกคักคนที่ไปลอยแล้วพ่อค้าแม่ค้า

แต่ละแผงพยายามทำกระทงที่

ใครที่เป็นคนโสดและสายเก่าต้องไปแวะ

อยู่ด้านหลังจวนผู้ว่าคือแผงของนางสาว
ธนาพรแก้วสุวรรณหรือน้องขวดโหล

โสดคนนี้เขาเพิ่งเรียนจบจากมสารคาม

ไอเดียทำทงรูปศิลปินดารานักร้องเกาหลี

และคนงานเดินร้องเพลงรำวงแห่กระทงรอบคาแคร์หนึ่งรอบ
เย็นนี้เจอกันแน่นอนนะคะที่เมืองสิงห์บุรีเจ๊ฉลอบอก
เสียดายนะไม่ได้ส่งที่อยู่มาให้
เดี๋ยวจะส่งสลากินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัลของดิฉันไปให้ด้วย
พับแล้วก็พับแล้วก็ให้คนอื่นไปเลย ค่ะ